นั่งกันได้สักประมาณไม่เกินเจ็ดคน

นึกสภาพได้ไหมฮะว่านั่งอย่างไร
ตำรวจเขาเห็นมันก็เป็นความผิดปกติที่เกิดขึ้น
ก็เลยต้องมีการขอตรวจสอบแต่เขาหนีครับ
ต้องมีการไล่ล่าแบบนี้แล้วไปดูว่าข้างในนั้นคนเหล่านั้นเป็นใครกันบ้างครับ
ตำรวจล้อมหน้าล้อมหลังสุดท้ายไปไม่รอดค่ะนี่ฮะ

หรอกแต่มาทราบทีหลังว่าด้านในเนี่ยมีคนอยู่ยี่สิบเอ็ดคน
แต่ดูรถมันดูหนักหน่วงนะ อ่านะฮะก็ฟอร์จูเนอร์ก็คันใหญ่อยู่นะ
คุณผู้ชมน่าจะสงสัยว่าเอ๊ะเขานั่งกันมายังไงนะครับ
คือเขาไปขนแรงงานต่างด้าวเถื่อนมาไงแล้วก็อัดเข้าไป
ปกติแล้วเนี่ยจะเป็นแบบรถบรรทุกพงบรรทุกผักอะไรก็ว่ากันไป
อันนี้เอาฟอร์จูเนอร์มาตบตาเจ้าหน้าที่นะฮะ
ไล่ล่ากันกลางสายฝนสองทุ่มที่ผ่านมาเมื่อคืน
ตำรวจทางหลวงก็เห็นรถคันนี้
ป้ายทะเบียนสุโขทัยวิ่งมาบนถนนพระหลโยธิน
ผ่านวังน้อยผ่านอายุทยาเหมือนจะเข้ากรุงเทพ
แต่มันน่าสงสัยเพราะรถมันยุบตัวลงไป
คือแบบมันหนักผิดปกติเอ๊ะทำไมมันหนักขนาดนั้น
ด้านในมันมีอะไรเหรอทำไมรถฟอร์จูเนอร์เนี่ย
จริงรถมันจะสูงเนอะแต่มันยุบแบบยุบหนักเลยนะ
ก็เลยติดตามนะฮะมันน่าสงสัย
พอเขารู้ว่าตำรวจตามก็มีการประกาศผ่าน
ลำโพงก็จอดจอดจอดขอตรวจสอบแต่เขายิ่งเพิ่มความเร็ว

เขาก็พยายามหนีหนีขับรถกลางสายฝนน่ากลัวมากนะฮะ
ขับหนีได้ไปประมาณห้ากิโลแน่นอนตำรวจเขาแซง
แล้วไปดักด้านหน้าแล้วก็มีการขับ ประกบปิดทางไม่ให้หนี
ตำรวจไปเปิดดูตกใจมาก
มีคนขับก่อนชื่อว่าสมชายอายุยี่สิบห้าแต่ด้านในมีคนนั่งมาอีกยี่สิบเอ็ดคน
คุณผู้ชมดูนี่ นั่งยังไงมันเป็นเหมือนปลากระป๋องอะ

คือผมสงสารแรงงานเหล่านี้นะที่เขาถูกนำตัวมาเนี่ย
คือไม่รู้ว่าถูกหลอกจ่ายเงินมาไหมหรือยังไร

แต่คนทำเนี่ยไม่ได้คิดถึงอะไรหรอกเพราะว่าเขาอยากได้เงินนะฮะ
คนขับรถสารภาพผมมีหน้าที่เอาแรงงานไปส่ง
ผมทำมาเป็นครั้งที่สองรถรถเนี่ยผมยืมแม่มาใช้
เพราะเห็นเพื่อนทำแล้วมันได้เงินมันไม่มีการโดนจับ

แล้วก็จะไปส่งให้กับในทุนในพื้นที่สมุทรประการ
ก็มีทั้งโรงงานมีทั้งเรื่องของแพร่ปลาต่าง

สุดท้ายตำรวจก็นำตัวทั้งคนขับแล้วก็แรงงานทั้งหมดนี้ไป
ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป

หมายถึงว่าคนที่เป็นแรงงานต่างด้าวนะ